คุณผู้ชมค่ะคือฮาท้าโซเชียลอีกแล้ว
เมื่อพี่บุ๋มปนัดดาในวัยสี่สิบสี่ปี
รับคำท้าจากพี่วูดดี้เปลือยหน้าสดในรายการค่ะคุณผู้ชม
หลายคนเนี่ยตะลึงในความหน้าเด็กของพี่บุ๋มนะคะ
งานนี้พี่บุ๋มบอกว่าแค่จัดฟัน
เพราะนางสาวไทยยุคนั้นปี สองพันห้า
ศัลยกรรมยังไม่ฮิตเหมือนตอนนี้ค่ะ ก็หน้าเดิมเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
เราอาจจะมาเป็นนางงามตั้งแต่รุ่นสมัยที่ เทรนด์นางงามห้ามศัลยกรรม
แล้วก็ต้องล้างหน้าสดให้กรรมการดู
เวลาที่เห็นพี่ถ่ายชุดว่ายน้ำพี่ก็หน้าสดตลอดนะ

การที่จะหน้าสดไม่ต้องจัดฟันแบบพี่บุ๋มก็ได้
บุ๋มบอกว่ายังไม่ว่างมีเวลาเล่นเลย
คือพี่ก็อยากเล่นนะแต่ทีนี้ก็

ตัดเราจากตรงนั้นตรงนี้ไปทำให้มากกว่า
แต้วเก่งนะพี่ชมเลยนะ
ปากเป๊ะมากภาษาใต้คือยากมาก
แล้วพูดเร็วมากน้องทำได้
แล้วก็มีเบลล่าที่เก่งนะคะเมย่า
เมย่านนทวันเลิศอันนี้เต้นแซ่บมากแต่ละคน
ถ้าบุ๋มว่างเดี๋ยวบุ๋มทำให้นะ รอแป๊บนะ
เข้าใจว่าช่วงนี้พี่บุ๋มอาจจะไม่ว่างเพราะว่า
ไหนจะงานในวงการบันเทิงไหนจะธุรกิจของตัวเอง
และไหนจะต้องทำงานเพื่อสังคมองค์กรทำดีของตัวเอง
ล่าสุดนี้ไปเห็นว่าเดินตามพี่ไทยพี่บินพี่ไทย
นะไปแจกเงินชาวบ้านด้วยช่วยกัน น่ารักทีเดียวนะคะ